ไปดูกันที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้กันก่อนนะคะ
เหตุการณ์ความไม่สงบเกิดขึ้นอีกแล้วนะคะ

จะมีกลุ่มคนร้ายมาเกาะเหตุความไม่สงบในพื้นที่
ก็เลยลงพื้นที่ไปตรวจค้นนะคะ

เกิดเหตุการณ์ยิงปะทะกับคนร้าย
เจ้าหน้าที่ตามรายงานข่าวบอกว่า
สามารถจับกลุ่มคนร้ายได้สามคน
แล้วมีหนึ่งคนหลบหนีไปคาดว่าน่าจะบาดเจ็บด้วยนะคะ

จุดเกิดเหตุก็คือบ้านค่ายตำบลปุโลปูโย

แล้วก็ปิดล้อมบริเวณจุดเกิดเหตุ
เป็นการทำงานของเจ้าหน้าที่นะคะ
หลังเกิดเหตุเจ้าหน้าที่สามารถจับกลุ่มผู้ต้องหา

คือนายอิบรอเปซิเดะอายุยี่สิบห้าปี
ผู้ต้องหาหมายจับคดีความมั่นคงจำนวนสามหมายจับ
นายมะสุกรีสาและอายุสามสิบหกปี
แล้วก็อีกคนนึงก็คือนายอิสมาแอร์อาแวร์อายุ สี่สิบเอ็ด ปีนะคะ
จากการตรวจค้นเนี่ยก็ไปพบอาวุธปืนขนาดจุดสามแปด
พร้อมกับกระสุนปืนซุกซ่อนอยู่ภายในห้องนอน
เป้สนามจำนวนสองใบ
แล้วก็อุปกรณ์เดินป่าเจ้าหน้าที่ก็ยึดไว้เป็นหลักฐานนะคะ
นอกจากนี้ยังไปพบรอยเลือดบริเวณหลังบ้าน
คาดว่าน่าจะเป็นเลือดของคนร้ายที่หลบหนีการจับกลุ่ม

ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดปัตตานี
ก็เลยสั่งการให้หน่วยกำลังในพื้นที่
ทำการปิดล้อมตรวจค้นเป้าหมายจุดอื่นเพิ่มเติมด้วย
พร้อมประสานสุนัขสงครามออกทำการไล่ล่า
เพราะผู้การจังหวัดปัตตานีท่านเชื่อบอกว่า
คนร้ายน่าจะหลบหนีไปได้ไม่ไกล
เนื่องจากว่าบาดเจ็บระหว่างที่มีการปะทะกับเจ้าหน้าที่

ได้มีการรับแจ้งจากสายข่าวบอกว่า
พบความเคลื่อนไหวของกลุ่มก่อความไม่สงบเข้ามา
ประชุมวางแผนเตรียมที่จะก่อเหตุในพื้นที่
จึงวางกำลังเข้าตรวจสอบ
แต่เมื่อไปถึงปรากฏว่าหนึ่งในสี่คนร้าย
ที่อยู่ในบ้านได้กระโดดออกจากหน้าต่าง
แล้วก็ใช้ปืนนะคะยิงใส่เจ้าหน้าที่เพื่อเปิดทางหลบหนี
เข้าไปในป่าหลังบ้านเจ้าหน้าที่ก็เลยยิงตอบโต้
สักประมาณหนึ่งคนหลบหนีไปได้ส่วนเจ้าหน้าที่ก็ปลอดภัยดีนะคะ
ผู้ต้องหาให้การบอกว่าคนร้ายที่หลบหนี
ก็คือนายยูโซะแมะตีเมาะอายุสามสิบสามปี
เป็นผู้ต้องหาตามหมายจับคดีความมั่นคงจำนวนห้าหมายด้วยกันนะคะ
ตอนนี้ตำรวจบอกว่าได้นำตัวทั้งสามคนไปทำการสอบสวนขยายผล
ที่หน่วยสักถามหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ สี่สิบ
ค่ายอิงคยุทธบริหารอำเภอหนองจิกจังหวัดปัตตานี
เป็นที่เรียบร้อยแล้วส่วนอีกหนึ่งคนเนี่ยตำรวจคาดว่า
ก็อีกไม่นานนะจะสามารถจับกลุ่มตัวได้
เนื่องจากว่าระหว่างหลบหนีเนี่ยก็มีอาการบาดเจ็บด้วย ค่ะ